เดี๋ยวพาไปอีสานขโมยเหมือนกันค่ะเขาบอกว่าโอ้โห
ผู้ชายคนนี้แต่งตัวคล้ายกับชุดของรอปภ.
ขี่มอเตอร์ไซค์มาดูลาดเหล่าก่อนเดี๋ยวดูที่ว่าเขาทำยังไงบ้าง
คุณผู้ชมลองดูนะคะนี่ภาพตอนขี่มาแล้ว
ขี่มอไซค์มาถึงนะอ่าวนตีโค้งวนสักนิดหนึ่ง
เข้าไปขโมยของค่ะไม่ได้มาดีแล้วค่ะ
วงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพผู้ชายคนนี้เนี่ย
อย่างที่บอกขี่มอเตอร์ไซค์ลักษณะดูเหมือนเป็นรปภ.
เพราะแต่งตัวคล้ายเลยสวมเสื้อแขนยาวสีขาว
ผูกเน็ตไทยสีดำใส่หน้ากากอนามัยสีขาวสูงสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซน
พฤติการคือคือเขาขี่มาเขาวกไปวกมาก่อน
ตรงบริเวณหน้าร้านกาแฟซึ่งร้านกาแฟอยู่ตรงหน้าร้านอาหารนะคะ
จอดรถแล้วก็ไปยังตรงบริเวณรถเข็นขายกาแฟดูสิ
เออแต่ลักษณะการแต่งตัวเขาเหมือนรปภจริงนะคุณ
ดูคล้ายนะยูนิฟอร์มแบบนี้แต่ว่าจะใช่หรือเปล่าเนี่ยต้องไปตรวจสอบนะเนี่ย ใช่
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะพอเดินมายังรถเข็นขายกาแฟ
ตอนนั้นน่ะที่ร้านรถเข็นกาแฟแห่งนี้เขาไม่มีใครอยู่ร้าน
ก็หยิบเอาขวดน้ำแดงไปเอาไปใส่ใต้เบาะรถแล้วก็ดูลาดราวต่อ
ก่อนจะหยิบนมข้นหวานไปใส่ใต้เบาะตัวเองแหมประหนึ่งเหมือนช้อปปิ้งค่ะ
และไม่พอค่ะหยิบกล่องใส่เงินทอนขึ้นรถแล้วขี่หลบหนีไปเลย
พี่เจ้าของร้านกาแฟคุณทองปนค่ะบอกว่าวันเกิดเหตุสามโมงครึ่งนะ
โอ้โหยังไม่มืดเลยคุณนักข่าวห้าตุลาคมที่ผ่านมาไม่มีใครอยู่หน้าร้าน
จะเก็บร้านนั่นแหละแปลกใจเอ๊ะฉันจำได้นะอะไรของฉันวางไปบ้าง
น้ำแดงนมข้นกล่องใส่เงินหายไปมาดูกล้องวงจรปิด
ก็เลยเห็นผู้ชายคนนี้ลักษณะอย่างที่บอกแล้วค่ะ
แต่งตัวคล้ายชุดรปภอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง
อะเดี๋ยวไปตรวจสอบว่าใช่รปภจริงหรือเปล่านะ
หรือว่าแค่ไปหาชุดมาใส่ให้เหมือนนะคะ
มีหลายพื้นที่เลยนะฮะเนี่ยขโมยขโจรช่วงนี้
อีกเหรอคะ ระมัดระวังเลยมีที่ขอนแก่นก็มี
ของผมที่นครศรีธรรมราชก็มีเตือนภัยกันนะครับ